พูดถึงเรื่องของชงหรือไม่ชงอีกหนึ่งอย่างที่สิ้นปีมาแล้วจับตาดู
เรื่องของดวงสิบสองราศี

จับตาดูนะคะเพราะว่า
หมอช้างทศพรศรีตุลามาบอกมาเล่าให้เราฟังว่า
ราศีไหนเป็นอย่างไรบ้างช่วงปีหกสี่ค่ะ
เริ่มกันที่ราศีดียืนหนึ่งคำว่ายืนหนึ่งคือ

จับอะไรเจริญรุ่งเรือง

มีงานใหญ่รออยู่แต่ต้องปรับเปลี่ยนตัวเอง

อะไรล่ะลืม ผมก็มังกรไง
มังกรอย่าลืมนะคะว่าเหนื่อยแต่ประสบความสำเร็จ
ฟังเสียงหมอช้างบอกสักนิดนึงค่ะ

ก็จะเป็นพวกที่เกิดใน ราศีกุม
กุมเนี่ยน่าจะจัดว่าเป็นราศีอันดับหนึ่งของปี ปีหกสี่เลยนะ

พวกที่ดีแบบเหนื่อยหน่อยก็จะเป็นราศีมังกร
มังกรเนี่ยถือว่าเป็นราศีที่มีงานใหญ่ๆรออยู่
เป็นราศีที่มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะมาก
สาธุครับสาธุฮะรับก่อน

มาฟังกลุ่มพ้นเคราะห์กันหน่อย
พ้นเคราะห์ก็คือเคยไม่ดี
จากที่เคยพระศุกร์เข้าพระเสาแทรกมาปีนี้
ดวงดีสุดราศีธนู

กอดคอยิ้มไปพร้อมกับราศีเมทุน
ที่มีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง

อาชีพเสริมจากรายได้หลักเอาฟัง เสียงหมอช้างค่ะ อืม ราศีธนูราศีเมถุนนะสองคันสองราศีเนี่ย ก็เป็นราศีที่พ้นเคราะห์
คือเรื่องหนักๆลดน้อยลงและแถมมีข่าวดีเข้ามาด้วยอย่างธนูเนี่ยจะเด่นมากเรื่องการ
เงิน คือถ้านับราศีของ คนรวยความมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยธนูเนี่ยติดอันดับอันดับหนึ่งเรื่องเงินนะเมถุนเนี่ยจะเป็นลักษณะของอ่าเรียกว่าครอบครัวการลงหลักปักฐาน

การขยับขยายครอบครัวหรือว่าในเชิงของงาน
ก็หมายถึงการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง

เป็นราศีที่เหมาะสำหรับการ

บางคนเปิดร้านบางคนทำธุรกิจใหม่

มีรายได้เสริมอาชีพพิเศษ

ราศีสิงศ์ของพี่ไม่เคยมีจะดี
สักปี ปีนี้ดี

เป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เอาตังค์ได้ไหมเอาตังค์ได้ไหม เปลี่ยนเป็นตังค์ได้ไหมหมอช้างครับ โอ้โหไม่ได้สละแล้วล่ะสละไปแล้ว มีเกณฑ์จะได้สละโสดเอ้า มีเกณฑ์จะได้สละตังค์ให้
เอาเขาบอกคล้ายคล้ายคล้ายน้องเลยกรกฎดูดวงเนี้ย
เปลี่ยนเป็นตังค์ด้วยมั้ยหมอช้างครับ
ไม่ดีได้รู้กันปีนี้ฟัง เสียงหมอช้างค่ะ อ่า ส่วนถ้าเป็นเรื่องความรักราศีสิงห์ก็จะดี
นะครับใครที่แบบยังโสดอยู่ รอลุ้นสละโสดเนี่ยนะราศีสิงห์
เนี่ยเป็นราศีที่มีจังหวะในเรื่องของ
ความรักที่ดีมากเอากรกฎก่อนกรกฎเนี่ยค่อนข้างจะ
หวือหวานะครับปีใหม่นี้เนี่ยต้องเรียก

คงในชีวิตหน่อยนะครับคือไม่ใช่ว่าไม่ดีมันดีมันเหมือนขึ้นรถไฟเหาะฮะดีแป๊บหนึ่งมันก็ลงมา
แป๊บหนึ่งของลงมาข้อดีของกรกฎ
คือเป็นปีที่ความจริงจะปรากฏ

เพื่อนที่มันไม่ใช่อะไรแบบนี้พวกนี้
เราจะเริ่มเห็นว่าไอ้นี่มันไม่ใช่แล้ว

ศัตรูอุปสรรคปัญหามีเข้ามาจริงแต่ว่ามันจะผ่านพ้น
ไปได้ ก็ถือว่าดี ถือว่าดีอยู่ในเกณฑ์ดีเอาต่อไปนี้เขาบอกเจอ
ราหูเต็มเต็มราศีพิจิกค่ะให้ระมัดระวังเรื่องความรักแต่การเงิน
โดดเด่นมากลักษณะคล้ายกับราศีพฤศพเลยนะคะจะปิ้งไอเดีย
เกิดไอเดียทำธุรกิจและไปได้ดีถ้าค้าขายออนไลน์อย่างไรก็
ตามนะคะระวังเรื่องปัญหาสุขภาพด้วยนะคะมีวิธีแก้เคล็ดด้วย

เป็นราศีที่พระราหูเข้า นะครับแล้วพระราหูเนี่ยก็อยู่กับ ทั้ง
พิจิกแล้วก็พฤษภเนี่ยนะครับตลอดปี สองห้าหกสี่ เลยนะครับอย่างพฤษภ
เองเนี่ยถือว่าเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะการที่
ราหูเข้าเนี่ยทำให้เราได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีไอเดียมีความ
คิดสร้างสรรค์มีโปรเจกต์ใหม่ๆและจะดีมากก็คือธุรกิจออนไลน์
เตือนเรื่องสุขภาพหน่อยเพราะว่าพระราหูเข้าเนี่ยอาจจะเจ็บ
ป่วยไม่สบายได้นะครับส่วนพิจิกเนี่ยที่ต้องต้องเตือนกันเนี่ยก็
ก็คือในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเพราะว่าพระราหู
เข้ามุมเนี้ยอาจจะมีปัญหาเรื่องส่วนตัวแต่ว่าในเรื่องเงินจะ
เด่นมากเพราะว่าเป็นราศีที่ ถูกกับพระราหูคือเหมือนเข้ามา
ปุ๊บเนี่ยส่งผลทำให้ราศีพิจิกเนี่ยเกิดความมั่งคั่งร่ำรวย
เห็นไหมล่ะลาหูไม่ใช่ว่าพาแต่ของไม่ดีมานะ ใช่มีดีบ้างก็
ได้นะคะปิดท้ายที่เกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองรายได้
พอๆกับรายจ่าย พันพัวค่ะ ราศีเมษกับราศี ครับ

และใครที่มีคนติดหนี้มานานเดี๋ยวเขาจะเอามาคืน

ถ้าเน้นเรื่องโชคเนี่ยก็จะยกให้ราศีมีน
เป็นราศีที่ติดอันดับการมีโชคมากที่สุด

เช่นหนี้ที่มันลืมยืมกันไปนานแล้วนะอยู่ดีหายไปห้าปีแล้ว
อยู่ดีเพื่อนอาจจะไลน์มาบอกอ้าว เดี๋ยวจะใช้ให้
หรือว่าลูกค้าที่แบบโทรไปไม่เคยรับสายเราเลย

เงินที่ได้มาอย่างไม่คาดฝัน
หรือแม้กระทั่งการเสี่ยงโชค
คืออ่าใครที่เป็นแบบ นักลงทุนเนี่ยชอบอะไรที่มันเสี่ยงๆเนี่ย
ในปีใหม่นี้เนี่ยจะมีข่าวดีเข้ามานะครับ
เมษเนี่ยเขาเหมือนกับมีเงินมาให้เสีย นะครับ
คือเสียตังค์เยอะก็จริงแต่ว่ามีโอกาสในการหาเงินหารายได้เข้ามา
และก็พอช่วงสักมีนาเมษาไปแล้วดวงดาวโชคลาภก็เริ่มที่จะมีพลังเข้ามานะครับ

มีปีชงย้ำอีกสักครั้งนะคะปีมะแม่ปีแพะชงร่วมคือปีจอปีมะโรงและปีฉลู
แต่อาจารย์ช้างบอกว่าไม่ต้องกังวลปีนี้ถือว่าเป็นปีชงที่ดีชงดี
ให้ตั้งสติทำบุญตามความเหมาะสมสิ่งที่ดีก็จะเกิดขึ้นกับตัวเราเองนะคะ